อุทาหรณ์ที่ต้องเตือนกันนะครับคุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย

ดูแล้วก็น่ากลัวค่ะใครที่มีลูกเล็กต้องระวังให้ดีเลยนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยเพราะว่าคุณพ่อเนี่ยโพสต์เรื่องราวนี้
บอกว่าลูกนั่งเล่นอยู่แล้วปรากฏว่านั่งเล่นอยู่ตรงแผ่นปูน
ทีนี้ใต้แผ่นปูนมันมีงูเห่าแล้วงูมาฉกน้อง
นี่เราดูคลิปนี้ที่คุณพ่อโพสต์ไว้เราก็ลุ้นไปด้วยนะ
คือคุณพ่อบอกว่าจุดนี้แหละจุดเกิดเหตุ

ใช่ค่ะแล้วก็หลังจากถ่ายคลิปเนี่ยงูมันมาฉกเลย
ลูกชายน้องสันอายุสองขวบห้าเดือน
งูมันน่าจะอยู่ใต้ไอ้แผ่นพวกนี้
ถูกต้องเพราะว่าพ่อเขียนโพสต์เอาไว้บอกว่าเป็นบทเรียนจำจนวันตาย
อย่าเอาแผ่นหินแผ่นปูนมาวางไว้หน้าบ้านมันอันตราย
ต้องให้น้ำเกลือให้ยาฆ่าเชื้อเจาะเลือดจนพลุนไปหมดแล้ว
ทุกนาทีเนี่ยมันผ่านไปแบบช้าเหลือเกินทุกชีวิตมีค่ามาก
แล้วพ่อใจจะขาดแล้วนักข่าวของเราค่ะไปหาคุณพ่อ
คุณพ่อชื่อคุณพ่อกังสดานนะคะก็เล่าให้ฟังว่า

แล้ววันนั้นเมื่อวันที่แปดพาน้องไปเยี่ยมคุณยาย
โนนดินแดงที่บุรีรำแล้วก็เห็นว่าน้องไม่เคยเล่นดินเล่นทรายเลย
ก็เลยให้ลูกเล่นแล้วเอามือถือถ่ายคลิป
ตอนนั้นพ่อยังแบบว่ายังแซวลูกเลยนะสั้นสนุกเลยนะลูกนะ
สนุกใหญ่เลยนะแล้วก็ยังหัวเราะกันอยู่เลย
เราก็ดูคลิปนี้เราก็ลุ้นตอนนี้หรือเปล่า

ใช่แต่ว่ากลายเป็นว่าหลังจากนี้หลังจากที่พ่อไม่ได้ถ่ายคลิปเนี่ย
น้องร้องไห้พ่อวิ่งมาดูอีกทีนึง
ข้อมือขวาน้องมันมีเขี้ยวรู้เลยว่านั่นคืองู
แล้วตอนนั้นเนี่ยนะคะพอไปเปิดดูคุณดูสินี่รอยแผล
เจองูเห่าหนึ่งตัวพ่อตีงูจนตายเลยนะ
แล้วเอาใส่ถุงพลาสติกไปโรงพยาบาล
อาการของน้องสันตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
พ่อบอกว่าโอ้โหตอนนี้น้องพ้นขีดอันตรายแล้ว
แล้วพ่อก็ฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนด้วยค่ะ
เวลาเด็กเล็กเล่นก็อยากให้ ระวังดูแลเอาใจใส่ให้มากกว่านี้
ผมก็คิดไม่ถึง
แล้วก็ไม่ควรเอาพวก กระถางต้นไม้เนอะ
ถ้าผมมองนะกับพวกไอ้ถ้าเจอเคสแบบนี้ก็พวก
อะไรนะเขาเรียกอะไรตัวหนอนอะไรที่มันปูพื้น
ก็ไม่ควรออกมาใกล้บ้านเวลาลูกเล่นดินทราย
เราก็ควรจะไปเช็คก่อนก็ดี
โอ้โหแล้วนี่ค่ะก็ไปคุยกับพอโรงพยาบาลนางรองนะคะ
ในแพทย์กริตยาอู่วิเชียนรองก็บอกนะ
ว่าถ้าเกิดว่าเจองูกัดเจองูฉกแบบนี้

แล้วไม่ต้องเอาเหล้าเทใส่แผลไม่ต้องเอาปากดูดนะ
เดี๋ยวจะติดเชื้อให้รีบมาโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลย
อย่างกรณีที่พ่อน้องสันทำถูกต้องแล้ว
คืองูมันมีพิษมันมีสองชนิดไงคุณ
สิ่งที่น้องโดนกัดเนี่ยงูเห่านะมันจะมีพิษต่อระบบประสาทไงคะ

งูมันซ่อนอยู่ใต้แผ่นปูนนะนะ ใช่ค่ะ